คุณผู้ชมคะมาดูสถานการณ์โควิด สิบเก้า ล่าสุดกันหน่อยนะคะ
วันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีมากนะคะ
เพราะว่าผู้ป่วยรายใหม่ในบ้านเราเป็นศูนย์เลยนะคะเป็นครั้งแรก
ผู้ป่วยรายใหม่เป็นศูนย์แล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มด้วยนะคะ
แต่ถึงแม้ตัวเลขจะค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจมากแบบนี้
โศกสบคก็ยังย้ำว่าคือเราเบาใจได้แต่เรายังวางใจไม่ได้นะคะ
เพราะว่าอาจจะยังมีผู้ป่วยที่ไม่แสดงอาการอยู่อีก
คุณผู้ชมคะสำหรับประเทศไทยเนี่ยมีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายแรก
คุณผู้ชมจำได้ไหมคะก็คือต้องย้อนกลับไปตั้งแต่สิบสามมกราคมที่ผ่านมา
เป็นผู้หญิงชาวจีนที่เดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทย
หลังจากนั้นเราก็มีการคัดกรองคนที่เดินทางเข้ามาประเทศไทย
แล้วก็พบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เป็นระยะระยะประปรายตลอดเดือนมกราคม
พอสามสิบเอ็ดมกราคมมีรายงานยืนยันว่ามีผู้ป่วย
ที่เกิดจากการแพร่เชื้อในประเทศไทยเป็นรายแรก
แล้วหลังจากนั้นก็เพิ่มมาเรื่อยค่ะโดยเฉพาะช่วงกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
มีผู้ป่วยโควิดสิบเก้าที่เป็นลักษณะมีอาการป่วยเพิ่มขึ้นเป็นกลุ่มก้อนนะคะ
เพราะว่าไปรวมตัวกันในสถานที่ที่คนอยู่กันเยอะเช่นที่สนามมวยลุมพินี
สถานบันเทิงย่านทองหล่อหลังจากนั้นก็บานปลายนะคะ
จนต้องมีการประกาศพรกรฉุกเฉินมีการล็อกดาวน์ประเทศ
ตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้นะคุณผู้ชมจนตัวเลขผู้ป่วยเพิ่มขึ้นเป็นศูนย์เนี่ยนะคะ
เดือนแล้วนะคะ นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า
สบคก็เลยบอกว่าในวันนี้ไม่มีผู้ป่วยใหม่แม้แต่รายเดียวเป็นครั้งแรก
ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มด้วยมีผู้ที่ป่วยเข้ารับการรักษา
แล้วหายแล้วกลับบ้านได้แล้วเพิ่มขึ้นอีกสี่สิบหกราย
ทำให้ภาพรวมสะสมเป็นแบบนี้นะคะผู้ป่วยสะสมมีทั้งหมด สามพันสิบเจ็ด ราย
กลับบ้านได้แล้ว สองพันแปดร้อยสี่สิบสี่ ราย ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเพียง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด รายเท่านั้น
มีผู้เสียชีวิตสะสมห้าสิบหกศพค่ะ
คุณหมอทวีสินบอกว่า แม้ว่าวันนี้จะเป็นวันที่ผู้ป่วยเป็นศูนย์
แต่ยังต้องขอความร่วมมือทุกคนนะคะยังต้องรักษามาตรการด้านสาธารณสุขกันต่อไป
ทั้งเรื่องของการเว้นระยะห่างการใส่หน้ากากอนามัยการล้างมือบ่อย
เพราะว่าเอาจริงแล้วเนี่ยตัวเลขศูนย์แบบนี้ อาจจะไม่ได้อยู่ตลอดไป
ไม่ได้ศูนย์ต่อเนื่องทุกวันนะคะเพราะว่ายังมีคนป่วยอยู่
ยังมีคนที่ไม่แสดงอาการด้วยนะคะ ดังนั้นตอนนี้เราเบาใจกันได้ในระดับหนึ่ง ครับ
แต่เพิ่งอย่าเพิ่งไว้วางใจค่ะ
เป็นศูนย์อาจจะเกิดขึ้นในวันนี้ แต่พรุ่งนี้คนที่ฟักเชื้ออยู่ที่ไปสัมผัสกับผู้ป่วยรายก่อนหน้านี้ ซึ่งเรารายงานกันมาตลอดถึงแม้จะเป็นหลักเดียว ถ้าดูแลกันไม่ดีก็อาจจะหนึ่งคนอย่างเช่นที่เกาหลีนะฮะหนึ่งคนติดไปแล้วหนึ่งร้อยกว่าคน นะครับ แล้วก็ต้องตามอีก สองพัน กว่าคน ของเรานี่ก็เหมือนกันต้องช่วยกันดู และแม้กระทั่งญาติญาติกันเองก็จะต้องดูดูอาการของตัวเองด้วยเหมือนกันว่าจะติดหรือไม่
คำถามที่ตามมาก็คือแล้วแบบนี้มาตรการผ่อนปรนระยะสอง
จะผ่อนปลนกันได้หรือยังผ่อนปลนอย่างไรบ้าง
วันนี้สบคประชุมกันค่ะได้เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาคุยกันเลยนะคะ
เพื่อประเมินผลหลังจากผ่อนปลนระยะที่หนึ่งไปแล้ว
ประเมินผลแล้วก็ยกร่างมาตรการข้อกำหนดกิจกรรมและกิจการที่กำลังจะมีการผ่อนปรนในระยะที่สอง
โดยร่างนี้จะเข้าสู่ที่ประชุมสบคชุดใหญ่ในวันศุกร์นะคะ
เพื่อให้มีผลบังคับใช้ในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม
ในแพทย์ดันัยทีวันดารองอธิบดีกรมอนามัยบอกว่า
กรมอนามัยได้มีการสำรวจค่ะทั้งร้านตัดผมร้านเสริมสวยทั่วประเทศเลยนะคะ
หลังจากมีการผ่อนปลนระยะแรกเพื่อดูว่าทำตามหลักสุขอนามัย
มีการเว้นระยะห่างมีการทำความสะอาดตามหลักสุขาพิบาลหรือเปล่า
ปรากฏว่ามีร้านตัดผมที่ตกเกณฑ์นะคะ ไม่เป็นไปตามเกณฑ์ร้อยละหกสิบสามเนี่ยถือว่าเยอะนะคะเกินครึ่งส่วนใหญ่
จะเป็นลักษณะที่ว่าไม่ยอมบันทึกรายชื่อและเบอร์โทรศัพท์ของคนไปใช้บริการ
ตรงนี้สบคบอกว่าสำคัญเผื่อจะได้ตรวจสอบย้อนหลังได้
เผื่อใครป่วยใครไม่ป่วยยังไงมันตรวจสอบรายชื่อเบอร์โทรศัพท์มันรู้หมดเลย
อยู่ที่ไหนยังไงมีร้านผ่านเกณฑ์มาตรฐาน
ทำได้ดีเยี่ยม ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ค่ะ อืม ที่ประชุมสบค กทมก็มีการ
รายงานนะคะว่าคือมีประชาชนกว่าร้อยละแปดสิบที่ไปใช้บริการสวนสาธารณะของกรุงเทพมหานคร แต่ไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนด ครับ
ทั้งทั้งที่มีการติดตั้งป้ายประชาสัมพันธ์ประชาสัมพันธ์เสียงตามสาย
ยังมีนะคะที่ไปสวนสาธารณะคือเขาเปิดให้ไปได้แล้วแต่ไปแล้วไม่ใส่หน้ากากอนามัย
ไปแล้วไม่เว้นระยะห่างไปแล้วยังไปนั่งล้อมวงคล้ายแบบนี้ค่ะ
ไปรวมกลุ่มกันกินอาหารกันอะไรแบบเนี้ยนางศิลปสวยระวีแสงศูนย์ปลัดกรุงเทพมหานครบอกว่า
ถ้าประชาชนไม่ทำตามข้อกำหนดไม่ทำตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่
กรทมอาจปิดสวนสาธารณะเลยนะคะเพราะว่าถ้าทำแบบนี้เนี่ย
มันเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าดังนั้นร่วมมือกันเถอะ
เราจะได้มีพื้นที่ไปเดินไปออกกำลังกายไปหายใจกันบ้างอะค่ะ คือ
เรื่องของการไม่เว้นระยะห่างแล้วก็ยังไปลักษณะเหมือนกับไปนั่งพักผ่อน
แล้วก็รวมกลุ่มเหมือนกับมานั่งปิ๊กนิกอะไรกันแบบนี้อันนี้มันไม่ได้ใช่ไหมฮะ
แต่เรื่องใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยผมว่าบางคนอาจจะยังแบบไม่แน่ใจว่า
เวลาเราออกกำลังกายเนี่ย เราควรจะใส่หรือไม่ใส่หน้ากากอนามัย
มันจะมีผลดีผลเสียอะไรยังไงสำหรับการออกกำลังกายหรือเปล่า
ใช่ค่ะเหมือนคุณหมอเคยบอกไงถ้าออกกำลังกายหนักแล้วใส่หน้ากากอนามัย
บางทีจะหายใจติดขัด บางคนเขามาวิ่งหรือมาขี่จักรยาน
พอเขาใส่หน้ากากอนามัยเขาอาจจะแบบเอ๊ะจะใส่หรือไม่ใส่ก็เลยไม่ใส่